คืนนี้เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่ติดตามความคืบหน้าในการเลือกตั้ง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยกันก่อน
ซึ่งจะมีการเลือกตั้งนายกสมาคมจะเกิดขึ้นนะครับ
ในวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้

เพราะว่าล่าสุดนั้นนายนารินพงศ์จินาพัก
ทนายความของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
พร้อมกับอีกสองสโมสรที่โดนตัดสิทธิ
ในการเลือกตั้ง สามสิบ เสียงดิวิชั่น สอง นั้น
เตรียมที่จะฟ้องสารให้ระงับการเลือกตั้ง
ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ครับ
นายนารินพงศ์จีนาพักประธานฝ่ายกฎหมายของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยพร้อมด้วย
นายวิมลกาญจนะประธานหลีกภูมิภาคดิวิชั่นสอง
นางอนงล่อใจประธานสโมสรสุราธานีเอฟซี
และพลเอกจีรศักดิ์บุตรเนียนประธานสโมสรมุกดาหารลำโขง
แถลงข่าวความคืบหน้าการยื่นฟ้องต่อศาลปกครองและขอความเป็นธรรมในการโดนตัดสิทธิ์กรณี สามสิบ เสียงโหวตจากดิวิชั่น สอง
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา
โดยนายนารินพงศ์นะครับกล่าวว่าการเลือกตัวแทน สามสิบ เสียงสโมสรสุราชนั้นถูกสวมสิทธิ์
ขณะที่สโมสรมุกดาหารถูกคณะกรรมการกลางตัดสิทธิ์เนื่องจากมีผู้แทนของทางสโมสรเดินทางมาสองคน
ซึ่งทำให้ทั้งสองทีมได้ยื่นฟ้องต่อสารปกครองจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ซึ่งประธานฝ่ายกฎหมายยืนยันว่าสโมสรที่โดนตัดสิทธิ์สามารถฟ้องร้องได้และจะดำเนินการฟ้องร้องต่อไปเพื่อให้ศาลนั้นมีคำสั่งระงับการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้
พร้อมกันนี้ เผยต่ออี กว่าอีก ยี่สิบแปด ทีม ใน สามสิบเสียงเดิมที่โดนตัด สิทธิ์ได้มีการ รวม ตัวกัน จะดำเนิน การฟ้องร้อง เรียก ค่า เสีย หาย จาก เสโต พลเรือเอกสุร วุฒิ มหารม อันนี้ถือว่าผิด ใบ อะเขา ปล้น ไป เนี่ย มี การความผิดต่อกฎหมายแล้วเนี่ย ผมกำลัง เรียนว่าเขา ไม่มี สิทธิ์ ทวง สิทธิ์เขา คืนนะครับ เขาไม่มีสิทธิ์ที่แจ้